หนาวแบบนี้ใครยังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี
แนะนำกันเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่สุดตาช
แหมคำวัยรุ่นซะด้วย

มันสวยงามอลังการยิ่งใหญ่
นี่นี่พาไปที่นี่เลยนะครับ
ถ้ำนาคีที่จังหวัดนครพนม

อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับคุณผู้ชมฮะ

พญานาคจากถ้ำนาคา

เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมกันสองจังหวัด

แล้วในช่วงนี้อุทยานแห่งชาติภูลังกา

เก้าถึงสิบ เก้าองศา

การท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหคึกคัก

แต่ทุกคนบอกบ่อยั่นไปได้สบายมาก

ถ้ำนาคี
พูดถึงนาคีคุณหน้าคุณแต้วนี่ลอยขึ้นมาเลย
คือถ้ำนาคีอยู่ที่ตรงนี้นครพนม

ใช่ครับเขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เนี่ย
บอกเลยนะว่าเยอะวันหนึ่งเกือบ สองพัน คนนะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการคัดกรองเป็นอย่างดี

มาก็จะได้เห็นนี่คุณดูสิคล้ายเกล็ดเกล็ดงูไหมล่ะ
เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องราวของพญานาคครับคุณผู้ชมครับ

บอกว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติที่มันบวกกับตำนานเรื่องเล่า
คุณผู้ชมครับมีหินที่เป็นรูปร่างต่างแล้วตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นวิวที่ดีเป็นวิวที่สวยเพราะฉะนั้นมีโอกาสควรจะลองไปดู
แต่ถ้าจะไปผมแนะนำอย่างหนึ่ง
ดูสภาพร่างกายตัวเองให้แบบแข็งแรงก่อนไหม
คือบางทีเราไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียว

ผมแนะนำก่อนนะก่อนที่คุณจะไปนะ
คุณลองจ็อกกิ้งแบบว่าออกกำลังกงออกกำลังกายนะ

ก็คือแบบฝึกเดินอยู่บ้านใช่ไหม

เพราะว่าถ้าไปถึงแล้วคุณขึ้นไปที่สูง

คุณชนะเขามีโทรศัพท์ถ่ายรูปแบบพาโนลามาได้